คุณอนุทินเนี่ยนะคะท่าทีของคุณอนุทินที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไปดูเมื่อเช้านี้หน่อยค่ะ
คุณอนุทินเนี่ยก็มาเข้าร่วมประชุมรัฐสภาแล้วนี่ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าวันนี้เนี่ยประชุมก็เดี๋ยวต้องดูแหละว่าจะต้องได้ได้มีการโหวตเลือกนายกหรือเปล่า
แต่ภูมิใจไทยเองเนี่ยคุยกันนะหาหาทางกันนะว่าเอ๊ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการประชุมรัฐสภาวันนี้

นี่คือคุณอนุทินกับลูกพักที่มีการประชุมกันนะ

เรื่องนี้แหละฮะว่าวันนี้ไม่น่าจะเสนอชื่อของนายกซ้ำได้

รวมถึงยังย้ำด้วยนะคะว่าภูมิใจไทยเนี่ย

กรณีไม่แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คืออย่าแตะอย่ายุ่ง

อันนี้กรณีฝากฝั่งคุณอนุทินเมื่อเช้านะคะ

พักอันดับสามจะขึ้นมาตั้งรัฐบาลได้ไหม เจ็ดสิบเอ็ด

อันนี้ยังพักอันดับหนึ่งเขาจัดการอยู่เลย